เมื่อวานนี้มีการแถลงผลการชนะสูตรรอบสองการผ่าชนะสูตรศพของคุณแตงโม
เราก็ให้ความสนใจกันนะครับว่ามันจะมีข้อแตกต่างอะไรจากครั้งแรกอย่างไรหรือไม่
รัฐมนตรีนะครับก็มอบหมายให้ท่านเลขานุการเนี่ยนะฮะออกมาชี้แจงแถลงนะครับว่าการผ่ารอบสองมันเป็นยังไงนี่ฮะ
ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐนะครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ก็ส่งมอบผลการผ่าชนะสูตรศพรอบสองให้กับทนายเดชาทนายความ ของคุณแม่คุณแตงโม
แล้วก็เปิดเผยผลการชนสูตรบางส่วนจากทั้งหมด สิบเอ็ด เรื่องที่คุณแม่สงสัย
ซึ่งมีบางส่วนไม่ได้ตอบเพราะเพราะอยู่ในรายงานที่ส่งให้ทนายเดชา
แล้วทนายเนี่ยจะนำไปให้ตำรวจใช้เป็นข้อมูลในการสืบสวนสอบสวนคดีนี้
แต่หลักใหญ่ใจความคุณผู้ชมฮะสามารถสรุปแยกได้เป็นส่วนๆที่เปิดเผยได้นะที่เปิด
เรื่องแรกหาคำตอบว่า คุณแตงโมถูกทุบหัวจริงไหม จากการชันสูตร ไม่พบบาดแผลที่ศีรษะครับ
ส่วนใบหน้าไม่พบบาดแผลแต่มีภาพหลุดออกไป
เป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพศพหลังการตาย
ส่วนที่คอของคุณแตงโมมีรอยแผลรัดคอ
พบว่าที่ลำคอสวมสร้อยอยู่ตรวจเนื้อเยื่อแล้วไม่พบบาดแผลจากการถูกรัดคอครับ
ส่วนหน้าอกใต้ลำคอเพราะว่ามีรอยไหม้
แต่ท่านเลขานะที่แถลงเนี่ยไม่ได้ขยายความว่าเป็นรอยไหม้จากอะไร
เชื่อว่าน่าจะมีผลกับสำนวนคดีจึงได้ส่งข้อมูลให้ทนายเดชาไปแล้วครับ
ส่วนบาดแผลที่ขาขวานะครับที่มีทั้งหมดยี่สิบสองจุดเป็นบาดแผลลักษณะ
และขนาดแตกต่างกันนั้น ก็ไม่ได้พูดขยายรายละเอียด
ก็ได้ส่งข้อมูลให้กับทนายเดชาไปแล้วเช่นกัน
ส่วนบาดแผลที่น่องและข้อพับ นะฮะมีแต่ไม่บอกว่าเป็นแผลลักษณะไหน
แล้วก็มีการตรวจซ้ำว่ามีการต่อสู้กันหรือเปล่า
คุณผู้ชมครับในการแถลงข่าวไม่ได้บอกผลการตรวจทั้งหมดนะฮะนะฮะมีการส่งไว้ในรายงาน
แล้วก็ให้ทนายเดชาไปแล้ว แผ่นหลังเนี่ยไม่มีรอยถูกทำร้ายนะครับหรือบาดแผลที่ที่หลังนะฮะ
ส่วนอวัยวะเพศล่ะอวัยวะเพศนะครับมีการนำสารคัดหลั่งไปตรวจแต่ไม่เปิดเผยผลตรวจ
ครับ ทั้งหมดนะฮะผลตรวจจะใกล้เคียงกับการชันสูตรในครั้งแรกแหละแต่จะอยู่นะฮะแตกต่างกันอยู่ สี่ห้า ประเด็น
ซึ่งใส่ไว้ในรายงานแล้ว เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ระบุว่าการชนะสูตรในรอบที่สองมีข้อจำกัดหลายอย่างไม่เหมือนการตรวจครั้งแรก
เช่นสภาพศพที่มาถึงสถาบันนิติวิทยาศาสตร์รอบที่สองเนี่ยคือฉีดฟอร์มาลีนมาแล้วไงฮะ
คือการผ่ารอบแรกเนี่ยผ่าเลยยังไม่ได้ทันฉีดฟอร์มาลีน
ฉะนั้นการผ่ารอบสองจึงมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพศพไปบ้างแล้วทำให้บางเรื่องก็ไม่สามารถให้คำตอบได้
แต่ประเด็นสำคัญคือทุกคนสงสัยว่าแล้วตกลงมันเป็นอุบัติเหตุไหมท่าน
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตอบไม่ได้
ต้องให้ตำรวจนำผลไปประมวลต่อ
เพื่อสรุปในสำนวนคดีสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

ที่ช่วยทำให้คดีมีความสมบูรณ์เท่านั้นครับ
ก็ไปสอดคล้องกับคุณหญิงหมอก่อนหน้านี้นะคะ
ว่าเรื่องของการผ่าศพถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญ
อย่างกรณีของคุณห้างทองธรรมวัฒนาเนี่ย
ผ่าไปสามรอบก็ไม่สามารถตอบคำถามได้ว่า
เป็นการฆ่าตัวตายหรือฆาตกรรม
ทนายเดชาก็เลยบอกว่าคงไม่ต้องมีรอบที่สามแล้วแหละนะคะ
ประเด็นสำคัญเมื่อวานนี้อีกสองประเด็นหลักคุณผู้ชมที่หลายคนตั้งคำถาม
ค่าน้ำในตาของคุณแตงโมมีแอลกอฮอล์เก้าสิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แล้วทำไมห้าคนบนเรือถึงไม่มี

ยูเรียยูเรียในแผ่นอนามัยที่คุณแตงโมใส่เนี่ย
ไม่พบสารยูเรียซึ่งเป็นองค์ประกอบของปัสสาวะ
อันนี้มันตอบคำถามอะไรได้บ้างขยายความทีละประเด็น
เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องแรกคือเรื่องแอลกอฮอล์ค่ะคุณผู้ชม
ประเด็นนี้นะคะเมื่อวานนี้รองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์วีรวีวัยวุฒิค่ะ
นี่ท่านนี้นะคะ ท่านได้ชี้แจงประเด็นเรื่องของการตรวจสอบ ครับ
แอลกอฮอล์ในตัวคนบนเรือนแล้วที่ไม่เจอ
เรื่องนี้รองพอนิติวิทยาศาสตร์ท่านบอกว่า
คืออย่างนี้ คนที่มีชีวิตอย่างเราเราท่านที่นั่งดูข่าวอยู่เนี่ยนะคะ
เวลาดื่มแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เนี่ยมันเป็นสารระเหยได้ถูกไหม
มันจะถูกขับมาทางลมหายใจ

เมื่อเรานั่งอยู่แล้วเรายังหายใจอยู่เนี่ย
ใดที่เราหายใจอยู่แอลกอฮอลจะถูกระเหยออกมาเรื่อยๆ
ถูกต้องมันก็หายใจระเหยทิ้งไปทิ้งไปจนกระทั่งสุดท้ายตรวจไม่พบ
แต่ในคนตายซึ่งไม่มีลมหายใจแล้ว
จึงไม่มีช่องทางขับเอาแอลกอฮอล์ออกมาจากร่างกาย
ฉะนั้นเมื่อเสียชีวิตแล้วระดับแอลกอฮอลในร่างกายจะคงที่หรือเกือบคงที่
นี่เป็นที่มาว่าทำไมตรวจค่าน้ำในตาของคุณแตงโมแล้วไปเจอแอลกอฮอลถึง เก้าสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ทีนี้รองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ท่านอธิบายต่อบอกว่า
คนเป็นเนี่ยจะขับแอลกอฮอล์ออกมาทางลมหายใจไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
ยิ่งทิ้งเวลานานแอลกอฮอลก็จะค่อยจางจนหมดไปจากร่างกาย
ซึ่งจากการตรวจหาระดับแอลกอฮอล์ที่สำคัญคือการตรวจหา
จากคนตายก็จะทำให้รู้ว่าก่อนเสียชีวิตดื่มไปมากน้อยแค่ไหน
ถ้าคุณแตงโมดื่มมากก็จะไปเชื่อมโยงต่อได้ว่าแล้วคนอื่นล่ะ
เพราะอันนี้ต้องยอมรับนะคะเวลาไปเที่ยวกัน

ใช่ค่ะฟังเสียงรองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ
ถ้าหากเราเสียชีวิตการขับแอลกอฮอล์ออกจากร่างกาย
จะไม่เกิดขึ้น เพราะว่าแอลกอฮอล์จะถูกขับออกทางลมหายใจ
ดังนั้นการที่เรายังมีชีวิตอยู่ หายใจออกไป
ก็จะขับแอลกอฮอล์ออกไปเรื่อยๆนะครับ
เมื่อถึงเวลาหนึ่งแอลกอฮอลก็จะถูกขับออกไปหมด
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะตรวจพบได้ว่า
ถ้าในกรณีการเสียชีวิต แอลกอฮอล์ที่ตรวจพบในศพ
ก็จะเป็นแอลกอฮอล์ในระดับเดียวกันกับที่ก่อนเสียชีวิต
นี่ค่ะท่านก็อธิบายมาแบบนี้นะคะ
เพราะว่าต้องยอมรับว่าสังคมก็ตั้งคำถามเยอะว่า

แล้วทำไมตรวจคนบนเรือห้าคนไม่เจอแอลกอฮอล์นะคะ
ก็น่าจะเข้าใจกันมากขึ้นสำหรับชุดคำอธิบายจากท่านนะคะ

ในแผ่นอนามัยแคฟีค่ะของคุณแตงโมนะคะ
ไปตรวจตอนก่อนหน้านี้มีการแถลงข่าวบอกว่า

แปลว่าไม่ได้ไปฉี่ท้ายเรือหรือเปล่า
ไม่ใช่นะคะยังไม่สามารถฟันทงสรุปแบบนั้นได้ค่ะ
เรื่องนี้นะคะท่านบอกว่าสุดท้ายแล้วตรวจไม่พบยูเรียเนี่ย
คือท่านอธิบายเพิ่มเติมบอกว่าโดยทั่วไปยูเรียนเนี่ย

ถ้ามีปนอยู่ในแผ่นอนามัยก็จะตรวจเจอ
แต่กรณีของคุณแตงโมที่ตรวจไม่เจอก็อาจจะเป็นไปได้ว่า
ไม่ได้ปัสสาวะตั้งแต่ตอนแรก นะคะ ครับ
ยูเรียอาจจะถูกชะล้างออกไป
เนื่องจากว่าแผ่นอนามัยดังกล่าวเนี่ย
มันถูกแช่อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเวลานาน
เกือบสองวันนะแล้วยูเรียเนี่ยเป็นองค์ประกอบของปัสสาวะ
ซึ่งคุณสมบัติของยูเรียคือละลายน้ำได้ดีค่ะ
อย่างนั้นถ้าแช่นานก็โดนชาล้างไปหมด
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นไอ้กรณีที่บอกว่ายูเรียไม่พบบนแผ่นอนามัย
ก็เลยไม่สามารถตอบได้ว่าฉี่หรือไม่ฉี่
เพราะฉะนั้นเป็นที่มาของการที่ยังสรุปไม่ได้ว่า
ไปฉี่ท้ายเรือจริงหรือเปล่านะคะ
ส่วนการแถลงผลการชนะสูตรรอบสองเมื่อวาน

อาจจะคิดว่าแม่นี่มันใกล้จะสรุปปิดคดีแล้วมั้งเนี่ย

ทีนี้อยากรู้ไหมฮะว่าแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์
เขามีความเห็นอย่างไรกับการแถลงรอบสองครั้งนี้
ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ครับ

ที่ผลการชนสูตรรอบสองเนี่ยไม่ต่างจากรอบแรก
เพราะจริงแล้วก่อนจะชันสูตรรอบสอง

แล้วก็พูดคุยกับคุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณตังโมแล้วว่า

คงไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากจากครั้งแรกหรอก
แต่น่าจะเป็นการสื่อสารคลาดเคลื่อนครับ
ทำให้การชันสูตรรอบสองเนี่ยดำเนินต่อไป
นอกจากนี้หมอพรทิพย์ยังบอกอีกว่า
พอทำการชนสูตรรอบสองในฐานะผู้ร่วมสังเกตการณ์

ที่มีประโยชน์กับรูปคดีมากขึ้นครับ
ความจริงมันดูได้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่า
มีความไม่ต่างนะคะกับครั้งที่ผ่าจากครั้งที่หนึ่ง
แล้วก็หลายอย่างที่เราไม่สามารถตรวจได้
เพราะว่าศพมันผ่านการตรวจพิสูจน์ไปแล้ว
แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ใครจะเอามาตำหนิ
หรือมามาเหมือนกับกล่าวหาว่า
ก็บอกแล้วครั้งแรกก็ดี
ครั้งหลังพูดอะยังไงมันก็คือครั้ง
ตอนที่ยังไม่ผ่าครั้งที่สองทุกคนก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเหมือนไหมจริงไหม
ค่ะ อ่าจึงไม่ควรที่จะ มาเขาเรียกมาตำหนิกับไอ้สิ่งเหล่านี้
เพราะว่าคุณค่าของการชนสูตรครั้งที่สอง
ยังมีเสมอมาถ้ามีการปรึกษาร่วมกัน

การตรวจครั้งที่สองทำให้เจอหลักฐานสำคัญหลายคดีค่ะ

รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี

เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชของมสว.

จากการฟังผลการชนสูตรรอบสอง
แทบไม่มีความแตกต่างจากครั้งแรก
และก็ยังคงไม่ได้ข้อสรุปในเรื่องของบาดแผลขนาดใหญ่
ที่ขาด้านขวาของคุณตังโม

พนักงานสอบสวนเนี่ยจะต้องทำงานร่วมกับนิติเวช
จึงจะสามารถหาคำตอบของการเกิดบาดแผลได้
ส่วนร่องรอยบาดแผลที่พบเพิ่มยี่สิบสองบาดแผลบริเวณขานั้นเนี่ย
หลังจากนี้ตำรวจและนิติเวทย์
ต้องหาคำตอบมาให้กับครอบครัวและสังคม
เพื่อจะให้สิ้นสงสัยให้ได้ครับ
ค่ะ ฉะนั้นจากการชนะสูตรรอบสองก็คือ

เรื่องบาดแผลก็ยังไม่เคลียร์เลยว่าเกิดจากอะไร
คุณหมอบอกว่าสิ่งสำคัญหมายถึงคุณหมอพรทิพย์นะคะ
สิ่งสำคัญไม่ต่างจากการผ่าชนะสูตรศพ
ห่วงโซ่การคุ้มครองพยานหลักฐาน
ตั้งแต่ต้นเนี่ยทำเร็วพอไหมตรวจละเอียดไหม

กลุ่มหรือเปล่าโดยเฉพาะเรือใช่ไหมคะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อผลชนสูตรรอบสองออกมาแล้ว

เขามีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้าง
คุณแต๊งพงศกรมหาปรยะนะครับบอกว่า
ไม่ได้รู้สึกสงสัยกับผลการชนสูตรรอบ๒
เพราะว่าพอจะทราบแนวทางการชนะสูตร
ตามหลักนิติวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว

ติดตามคดีนี้มาตั้งแต่แรกต้องการจะรู้รู้อะไร
รู้ข้อสรุปในสำนวนคดี
ที่ต้องตอบข้อสงสัยให้ได้อย่างกระจ่าง
ไม่เอ็นเอียงไม่เข้าข้างใครครับ

ที่อยากรู้จริงคือแผลเกิดได้ยังไงนะครับ
แล้วก็ที่อยากรู้จริงว่า
ตอนนี้ที่ตำรวจเตรียมตัวสรุปสำนวนแล้ว

คือเขาทำรัดกุมดีหรือเปล่านะครับ
เขาจะทำคือเป็นกังวลมากคนในสังคมเป็นกังวลมาก

เราเราไม่ได้ไปบอกว่าตำรวจเขา

แล้วคุณฮิปโปฉันธนะยิ้มสายว่าไง
คนนี้เพื่อนสนิทแล้วก็เป็นผู้จัดการส่วนตัว

เคารพผลการชนะสูตรและการสรุปสำนวนคดี
ที่จะมีขึ้นในอนาคตแต่ต้องการ

คดีนี้ถือเป็นตัวอย่างให้ประชาชนได้ทราบ
ถึงกระบวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่สามารถร้องเรียนได้
เรื่องนี้นะครับพอออกมาปั๊บ
แฮชแท็กนี้กลับมาขึ้นอันดับหนึ่งอีกแล้ว

ตงโมต้องไม่ตายฟรี

นะฮะถึงการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อะไรปุ้ย
นี่ค่ะเขาบอกว่าในเมื่อคุณแถลงผลรอบ๒
หมายถึงผลการชนสูตรรอบสองเป็นแบบนั้น

เขาสเก็ตว่ากันว่าแล้วกัน
ว่าภาพนี้คือภาพศพนะฮะที่เอาขึ้นมาจากน้ำ
นะฮะเขาบอกยังมีข้อพิรุธอีกหลายอย่าง
ซึ่งทุกคนต้องการให้เจ้าหน้าที่ตอบคำถามสังคมนะฮะ